คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณตายจากจังหวัดกรุงเทพมหานครว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้ครับจะได้มากหรือได้น้อยขึ้นอยู่กับครอบครัวเราด้วยครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกครับคุณผู้ชมจากเรื่องบ้านของเราครับ
หนูก็ช่วยแม่ทำเฟรนช์ฟรายบ้างหรือไม่ก็ช่วยแม่ขายของเล่น
ขนมไหมคะ

วันนี้หนูก็รู้ว่าแม่เป็นเป็นหนี้สินค่ะ หนูก็ช่วยแม่หาเงินก็ พอทำได้หนูก็ทำ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือภาพแมลงเต่าทองบนรถของเล่นบริเวณนี้มีกี่ตัว

แมลงเต่าทองบนรถของเล่นบริเวณนี้นะครับ
มีสามตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางบ้านในตอนนี้นะฮะ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

เอาล่ะมาลุ้นกันต่อเลยครับในข้อที่สองที่ผมจะเลือกเฉลย
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องโรงเรียนวัดชัยฉิมพลีครับ

ดึงในเวลาที่แบบคิดอะไรไม่ออก
ดึงจนหัวล้านก็ทำมาแล้วค่ะ
แล้วเพื่อนๆเขาก็ล้อด้วยครับ

เพราะว่าจะได้มีเงินครับจ่ายค่าบ้าน
เพื่อช่วยแม่ครับแบ่งเบาภาระ

หน้าโรงเรียนวัดชัยฉิมพลีนี้

ผิดครับ
ป้ายยินดีต้อนรับหน้าโรงเรียนวัดชัยฉิมพลี
ไม่มีดินสอสีน้ำตาลลูก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
ไก่ทอดและเฟรนด์ไฟล์ครับ
หนูกับครอบครัวก็ได้มาเช่าบ้านตึกแถว
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดชัยชิมพีค่ะ

ได้มาทอดเฟรนช์ฟรายทอดนักเก็ตขาย
ขายขนมโบราณชิ้นละสามบาท
บาท มาถึงช่วงประมาณกลางเดือนมีนาค่ะ

พี่ผมกลัวโควิดมันตายนะถ้าติดอะ

ก็เป็นห่วงอนาคตลูกมากขึ้นนะคะ
ว่าวันข้างหน้าถ้าเราไม่มีเงินสำรอง

มาช่วยชีวิตพวกเราครอบครัวค่ะ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
พร้อมจัดใส่ถาดกระดาษจำนวนยี่สิบสี่
ภายในเวลาสามนาที
แม่ตายทำได้หรือไม่ได้ครับ
ผู้ชูดด้วยทำได้ทำได้

นะครับสองนาทีห้าสิบหกวินาที
เอาล่ะทำไปได้แล้วนะครับตอนนี้
สองข้อนะครับคุณผู้ชมครอบครัวของแม่ตาย
จากกรุงเทพมหานครได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้อยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

จะคว้าเงินแสนไปได้หรือไม่นะครับ
จากเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ
พอปลายประสาทเราอักเสบ
ก็เลยทำให้แขนเราอ่อนแรงไม่มีแรง

แล้วก็ลายตา
ก็ร่างกายอยู่เฉยก็วูบ
พอมารู้ตัวก็ล้มนอนอยู่ที่บันไดแล้ว
เราไม่อยากไปโรงพยาบาลเราไม่อยากให้ลูกเสียสตังค์
แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเต้ามีหนี้สินด้วย

ข้อมูลใดของครอบครัวถูกต้อง

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกครับ
เราถามว่าข้อมูลใดของครอบครัวที่ถูกต้องนะครับ

เทนเกิดขึ้นสิบสามค่ำ
เดือนสองซึ่งเป็นข้อมูลที่ถูกต้องครับ
ตอนนี้ครอบครัวของแม่ตายจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่ลูกหนึ่งที่
นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นโบนัสหลังตู้กันในวันนี้
กุญแจต่อชีวิตในวันนี้สามารถเลือกได้เพียงสองดอก
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเลือกก่อนครับว่าครอบครัวจะส่งใครขึ้นมา

กุญแจดอกที่สองนี้จะส่งใครมาครับ

อยากได้โบนัสหลังตู้กลับไปเท่าไหร่ขอให้ได้แบบนั้น

ว่าตายจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจดอกที่หนึ่งผ่านไปนะฮะ

กุญแจสองดอกเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีในการไขกุญแจครั้งนี้

ไม่

อีกหนึ่งดอกครับ
อีกหนึ่งดอกนะฮะ

เอาล่ะใช้เวลาไปคุ้มค่ามากเลยนะครับ
มาดูว่าโบนัสหลังตู้ที่รออยู่นะครับ
ผมจะเลือกเปิดจากตู้หมายเลขสองก่อน

ตู้โบนัสหมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

มีอีกหนึ่งตู้โบนัสนะครับตู้โบนัสหมายเลขหนึ่ง
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ห้าพัน

มาดูตู้โบนัสหมายเลขสามนะครับคุณผู้ชม
ว่าหนึ่งหมื่นอยู่ตู้ใบไหนกันเนี่ย
ตู้โบนัสหมายเลขสามก็คือ ห้าพันบาท

นั่นก็คือหนึ่งหมื่นบาทอยู่ที่นี่นี่เองนะครับ

ตอนนี้และวันนี้นะครับครอบครัวของคุณตายจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับล้มแล้วลุกนี่คือวิถีของนักสู้
เหมือนอย่างเช่นครอบครัวของคุณตาย
ที่ไม่ว่าจะต้องล้มต้องลุกสักกี่หนพวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้
ผมขอฝากครอบครัวนักสู้ครอบครัวนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ

ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์ช่วยเหลือกันได้
ผมเชื่อนะครับว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอน
และคนไทยเป็นชาติที่มีน้ำใจงดงามซะเหลือเกินนะครับ
ผมขออนุญาตฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องตายนะครับ

แต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวคุณตายว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้ยังไงบ้าง

สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
ก่อนหน้าจะมีโควิดขายของดีมาก
ลูกเต้ามีกินมีใช้ไม่เคยอด
พอมีโควิดจากเคยมีรายได้

ตอนนี้แม่ไม่ให้ออกจากบ้านเลยคงไม่มีคนมาซื้อพี่แล้วแหละ
จากวันหนึ่งขายได้สี่ห้าร้อย
จนมาขายเหลือร้อยกว่าบาท
แล้วก็มาห้าสิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาท

หนูเครียดมากจนอยากจะหนีปัญหาไปให้พ้นๆ

ได้กำลังใจจากลูกมันคือพลังบวกที่ทำให้เราได้มีวันนี้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณรายการนี้ที่ให้โอกาสหนูได้มา
อย่างน้อยก็ได้ทุนต่อชีวิตลูกหนู

มันเป็นพลังใจที่สำคัญของครอบครัวหนูจริงๆค่ะ
การมองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ
คือเคล็ดลับการสร้างพลังกายและเพิ่มพลังใจให้เราเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง
ขอให้ทุกครอบครัวเข้มแข็ง
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
ตั้งแต่พ่อผมถูกจับติดคุกไป

เพื่อไปช่วยแม่กรีดยาง
และบางทีผมก็เป็นลูกจ้างในอู่ซ่อมรถ

ไขน็อตจำนวนสิบสี่รู
ภายในเวลาสามนาที จะได้โบนัสกลับไปบ้าน

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร